ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์พี่น้องฆ่ากันเองนะฮะ
จากปัญหาที่ดินมรดกสิบห้าไร่
ฝ่ายพี่ได้ไปแปดฝ่ายน้องได้ไป
หลังจากพ่อเสียชีวิตแต่ว่าสองคนนี้เขาไม่ถูกกัน
ล่าสุดเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกันฝ่ายพี่ทนไม่ไหว
เอาปืนยิงน้องตัดคอเอาศีรษะน้องไปโยนทิ้งน้ำตัวเอง
ก็หลบหนีไปล่าสุดตามจับกลุ่มได้
เขาบอกเขาแค้นใจถูกน้องทำร้ายมาตลอดนะครับ
เขาไปฆ่าตัดคอนายอนุวัฒน์นะฮะ
ก็เป็นพี่น้องแท้กันนะฮะถูกจับกลุ่มได้
ระหว่างที่เขาหลบหนีไปซ่อนตัวในป่าเขาแก่งมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
แล้วก็นำไปสอบสวนที่สพบ้านไร่
นายอนุชาเนี่ยสารภาพผมลงมือฆ่าน้องเพราะว่าผมกดดันแค้นมาก
น้องชายรังแก่ผมตลอดทำร้ายตลอดผมมาหลายปี
วันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาก็เลยบันดาลโทษะเก็บกฎ
เอาปืนลูกซองยิงที่ด้านหลังของน้องจนตาย
เอามีดเนี่ยตัดศีรษะน้องแล้วก็เอาศีรษะไปทิ้งน้ำแล้วก็หลบหนีไป

ก่อนครับ ทำร้ายยังไงพี่ ฟันผม
หลายครั้งแล้ว แค้นมันจัดครับ ทำไมต้องตัดคอ แค้นเพราะว่า โอ้ดูหน้าผมดิ หัวผมดิ แขนผมนี่เนี่ยมันฟันเนี่ย ก็มันฟันผมอะ โดนทำร้าย
คือจากข้อมูลที่ญาติพูดเองหรือว่าจากที่ตัวผู้ต้องหาพูดเอง
บอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาถูกน้องชายทำร้ายตลอด
น้องชายเคยเอามีดไปฟันเคยทำร้ายร่างกาย
เตะเคยต่อยจากปัญหาเรื่องของที่ดินที่ขัดแย้งกัน

เขาได้รับที่ดินมาจากพ่อที่เสียชีวิต
ฝ่ายพี่ได้มาแปดไร่ฝ่ายน้องเจ็ดไร่
แต่พี่เอาที่แปดไร่ไปปล่อยให้คนเช่า
แล้วก็ไปปลูกบ้านในที่ของน้องซึ่งได้น้อยกว่า
น้องก็เลยโมโหก็มีปัญหาทะเลาะกันเรื่อยมา

แต่เขาบอกว่าน้องชายเองก็ทำร้ายเขาเรื่อยมาเหมือนกันก็เลยแค้นใจนะฮะ
ปฏิบัติการการจับกลุ่มในครั้งนี้ตำรวจเขาสนที่กำลังกันกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้กว่า สี่สิบ นาย
ออกไล่ล่าติดตามหลังจากที่อนุชาเนี่ยไปก่อเหตุฆ่าน้องแล้วก็หลบหนีเข้าไปซ่อนตัวในป่าแก่งมะกรูด
แบ่งกำลังเป็นสองชุดด้วยกัน
แรกใช้เส้นทางห้วยอิหมาด
ที่สองเดินเท้าปูพรมไปผ่านกระท่อม
ที่นายอนุชาใช้เป็นที่กบดานในวันแรก
ภารกิจครั้งนี้เนี่ยกำลังพลทุกนายต้องใช้ความระมัดระวัง
จากคนร้ายมีปืนลูกซองเป็นอาวุธพร้อมกับกระสุนกว่าสี่สิบนัด
แล้วก็มีดที่เขาใช้ตัดคอน้องชายติดตัวไป

เขามีความชำนาญในการใช้มีดแล้วก็ในการเดินป่าเป็นอย่างดี
ทำให้ทุกคนต้องระวังรวมทั้งทีมข่าวเรา
นี่ฮะก็เดินเท้าเข้าไปด้วยนะครับ
ทีนี้ตำรวจได้ขอให้นายตะเวียองค์พระ
ซึ่งเป็นน้าชายของนายอนุชาเดินเท้าล่วงหน้าไปก่อนประมาณสักสิบนาที
นำอาหารเอาน้ำเหล้าขาวไปให้เหมือนคล้ายเป็นล่อซื้อเขานะฮะ
ซึ่งในน้ำนั้นก็มียานอนหลับผสมอยู่แต่อนุชาเนี่ย ดื่มน้ำไปแล้วแต่ไม่หลับ
สามารถหลบหนีต่อไปได้จนประมาณสักหนึ่งทุ่มได้
ตำรวจก็สามารถเดินเท้าเข้าไปถึงตัวเขาแล้วก็ไปจับกลุ่มตัวเขาได้
หลังจากที่เขาชะล่าใจย้อนกลับไปที่กระท่อมจุดแรกที่เขาซ่อนตัว
เพราะว่าตำรวจนั้นไปดักซุ่มอยู่ที่นั่นก็เลยเข้าจับกลุ่มได้ทันที
แล้วเขาก็ไม่หลับนะฮะถึงแม้กินยานอนหลับเข้าไปโดยที่การจับกลุ่มนั้นไม่มีการปะทะหรือว่ายิงต่อสู้กันนะฮะ
เดี๋ยวเช้าวันนี้เนี่ยตำรวจจะนำตัวผู้ก่อเหตุนะฮะไปแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุต่อไปครับ